มาต่อกันที่คดีเจ้าของโฮสเทลขออภัยนะคะโฮมสเตย์ในจังหวัดจันทบุรี
ถูกฆ่าทุบหัวแล้วก็ตายอยู่ในห้องพักของโฮมสเตย์ตัวเองนะคะ
หลังจากที่ไปพบศพตำรวจสืบสวนสอบสวนเรียบร้อยแล้ว
ฆาตกรไม่ใช่คนอื่นไกลค่ะแฟนสาวของตัวเองนั่นแหละ
ร่วมมือกับพี่ชายฆ่าเพราะต้องการเอาทรัพย์สินของผู้ตายไปนะคะ
เมื่อวานนี้มีการควบคุมตัวช่วงบ่ายโมงสอบเครียดค่ะ
ประมาณห้าชั่วโมงกว่าเขาก็รับสารภาพนะคะ
สรุปสุดท้ายวันนี้นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ
พลตำรวจตรีวัฒนายี่จันทร์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจันทบุรี
พร้อมเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนควบคุมตัวนายสารวุฒิชุมอภัย
และนางสาวจุธามาสชุมอภัยสองพี่น้อง
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพหลังสามารถจับผู้ต้องหาทั้งสองคนไว้ได้นะคะ
อกจากนี้หลักฐานที่มันมัดแน่นก็คือของกลาง
เงินสดหนึ่งแสนบาทปืนหนึ่งกระบอกรถยนต์สร้อยคอทองคำที่ผู้ต้องหาเนี่ยเอาไป
รถจักรยานยนต์ที่ผู้ต้องหาขี่เข้าไปในโฮมสเตย์แล้วก็ขี่ออกมาหลังจากก่อเหตุ
รวมทั้งเสื้อผ้าที่ผู้ต้องหาสองคนใส่ในวันก่อเหตุ
และระหว่างที่เข้าไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่โฮมสเตย์
แน่นอนค่ะชาวบ้านพอได้ข่าวญาติญาติพอได้ข่าว
ไปรอดูนอกจากรอดูเหตุการณ์แล้วยังไปรอดูหน้าผู้ต้องหาฆาตกรทั้งสองคนพี่น้อง
นอกจากนี้นะคะทั้งสองคนอย่างไรก็ตามตำรวจก็พยายามกันออกไปนะคะ
เกือบถูกรุมประชาธรรมเหมือนกัน
แต่ว่ามีช่วงหนึ่งได้จุดทูปขอขมาผู้ตายภายในห้อง
แล้วก็มีการชี้จุดที่ลงมือจุดที่หยิบทรัพย์สินของผู้ตายไป
ก่อนจะเอาไปฝากไว้กับแม่ชื่อว่านางเทียมจันชุ่มอภัยในตำบลท่าช้าง
ผู้ต้องหารับสารภาพลงมือก่อเหตุเนื่องจากต้องการทรัพย์สินของผู้ตายนะคะ
ส่วนผู้เป็นพ่อพ่อของผู้ตายบอกว่า เสียใจมาก
เสียใจแล้วก็รู้สึกเสียความรู้สึกกับลูกสะพ้ายคนนี้
ที่มาก่อเหตุฆ่าแฟนของตัวเองเพราะพ่อรักลูกสะพ้ายคนนี้เหมือนลูกเลย
ตอนนี้สิ่งที่ทำได้ของคุณพ่อคืออโหสิกรรมเพราะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้วนะคะ

ไม่คิดก็ยังรักเหมือนลูกอะไรไปเราเป็นคนต่างอย่างนี้เรา
มันก็อ้านพ่อซื้อนี่หนูซื้อนี่มาให้
เขาจะให้ตังค์พันเลยก่อนจะตายกันเนี่ยปีใหม่อะ
หลังจากเกิดเหตุลุงจะอโหสิกรรมให้ลูกสะพ้ายไหมครับ
ไม่มีไรเรามีไรแล้ว

ให้ ก็เป็นไปแล้วอะแต่ว่าตั้งใจจะพูดว่า
อีหนูทำไมทำกับพ่ออย่างนี้เนี่ยพ่อไม่เคยรังเกียจหนูเลยนะรักหนูจริง เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อกล่าวหานายสราวุธพี่ชายและน้องสาวคือนางสาวจุฑามาศร่วมกันชิงทรัพย์ในเวลากลางคืนในเคหสถาน
เป็นเหตุทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ทั้งสองคนก็รับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาด้วยนะคะ ส่วนนางเทียมจันทร์ผู้เป็นแม่ตำรวจได้แจ้งข้อกล่าวหารับของโจรซึ่งได้จากการชิง
ทรัพย์แต่ยังคงให้การปฏิเสธ